ท่านผู้ชมครับมีผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปร้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลา
หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าถูกแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นนะฮะ
เพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปแลกกับตำแหน่งผู้กำกับการ อันนี้ตำแหน่งตำรวจนะ อืมค่ะ
หมอปลาก็ไปกับทนายภัยศาลแล้วก็ทนายโนบินะฮะทนายโนบิตะนะฮะนี่ครับ
พาผู้เสียหายไปยังจุดที่เขาบอกว่าคนที่หลอกลวงเขาอยู่ที่นี่
เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวเมืองทองธานีนะครับ
นี่เขาบอกเขาถูกหลอกเนี่ยเงินเนี่ยห้าล้านกว่านะฮะ อืม
บอกว่าถ้าให้เงินมาเนี่ยจะวิ่งเต้นนะทำให้ขึ้นตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจได้
คือไปถึงเนี่ยร้านปิดนี่ฮะปิดบริการชั่วคราว
คนที่ดูแลร้านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคือทางผู้เสียหายเขาบอกว่าคนที่หลอกเขาเนี่ยชื่อเจ๊ยา
นี่ถามคนที่ดูแลร้านนะเขาบอกว่าเจ๊ยาเนี่ยไม่ได้มาที่ร้านเนี่ย
สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วช่วงนี้ร้านปิดบริการด้วย
ทางหมอปลากับทนายภัยศาลทนายโนบิตะก็เลยพยายามติดต่อหาเจ๊ยาก็โทรหา
โทรจนรับสายนะครับ เพื่อทวงถามเรื่องเงินที่บอกอะเอาไปแล้วจะได้ตำแหน่งผู้กำกับ
ถ้าไม่ได้ก็ต้องคืนเงินเขา ปลายสายนี่บ่ายเบียงที่จะตอบนะฮะ
บอกแค่ว่าคุยกับผู้เสียหายแล้วแล้วตัดสายทิ้งเลยนะครับ คุยว่ายังไงบ้างฮะจะคืนอะไรกันยังไงแบบไหน
คืนไหม ตัดสาย
ส่วนผู้เสียหายบอกว่า รู้จักกับเจ๊โหน่งก่อนนะฮะจุดเริ่มต้นของการถูกหลอกนะฮะ

สนมกัน จนกระทั่งเนี่ยเขามาขอให้ร่วมทำบุญทอดกระถิ่นด้วยสองแสน
เธอก็ทำบุญก็โอนให้ สุดท้ายเหมือนกับว่าเจ๊โหน่งเนี่ยรู้ว่าเธอเนี่ยมีงงมีเงิน
พาไปรู้จักกับเจ๊ยาแล้วเจ๊ยาเนี่ยพาไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง
อ้างตัวเป็นหม่อมหลวง แล้วก็บอกว่าเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่
อ้างว่าสามารถช่วยวิ่งเต้นนะตำแหน่งจากรองภูมิกับการเนี่ย
ขึ้นเป็นภูมิกับการสถานีตำรวจได้ แต่ต้องใช้เงินห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท
พอชักชวนกันไปทำบุญเขารู้ว่าเราพอที่จะมีบ้างอย่างนี้
แล้วก็รู้ว่าแฟนเราเป็นตำรวจ เขาก็ชักจูงชักชวนนะคะ
ก็ใช้เลขกลอุบาย บอกว่า จะให้ขึ้นตำแหน่งค่ะ
ก็หลอกไปเยอะเหมือนกันค่ะ
รองผู้กำกับไปเป็นผู้กำกับค่ะ
ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นค่ะ
ใช่เขาก็บอกว่าแรกเขาก็บอกเขาจะคืน
แล้วก็จนผ่านมาตอนนี้แหละค่ะ

เขาก็บอกว่าเขาจะคืนจะคืนนะคะ

มีบางส่วนค่ะ

แล้วก็จัดการเรื่องนี้ให้หน่อย

คืออยากให้กองปราบเนี่ยเข้ามาดูหน่อยว่า
มันมีขบวนการที่วิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งจริงไหม
หรือเป็นแค่มิจฉาชีพทั่วไป

คือจากรองภูมิกับจะขึ้นภูมิกับ

ใช้เงินห้าล้านเจ็ดเพื่อซื้อตำแหน่งเนี่ย

จะเกิดอะไรขึ้นต่อท่านผู้ชมก็พอจะคิดภาพออก

แล้วก็ทนายภัยศาลจะช่วยตรวจสอบต่อ
หรือกองปราบท่านจะช่วยตรวจสอบต่อ
เอาละเข้าใจว่าคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเป็นผู้เสียหาย

เข้ามาหลอกเอาเงินไปห้าล้านเจ็ดบอกเดี๋ยวจะช่วยให้แฟน

ว่าเออตกลงตำรวจท่านนั้นคือใคร
แล้วถ้าพี่ซื้อได้จริงเนี่ยพี่จะมาร้องอย่างนี้ไหม

เขาคงไม่มาร้องแล้วมั้งว่าถูกหลอกอะใช่ไหม

ต้องเอาให้กันแบบเป็นจริงเป็นจังซะแล้วล่ะอย่างนี้นะ